คือมีผู้ชายคนนึงเนี่ยขับรถมาเป็นหัวหน้าคนงานบริษัทรับเหมาก่อสร้าง

ปรากฏว่ามีกระบะคันหนึ่งขับตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด

หม้อแปลงตกใส่หน้ารถไฟลุกไหม้อยู่แบบนี้
เขายังติดอยู่ในรถยังออกมาไม่ได้ ครับ
เรื่องสุดประทับใจก็คือมีพลเมืองดีสองคนค่ะ
แทบจะลืมความปลอดภัยตัวเองไปเลยวิ่งเข้าไปช่วยผู้ชายคนนี้ออกมา
พลเมืองดีที่ว่าก็คือนายบุญมีอเนกโชคและนายสกุลศักดิ์จีนเกานะคะ
ทำงานอยู่บริษัทใกล้กับจุดเกิดเหตุพอดีค่ะ
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยรีบวิ่งไป
นำตัวนายสรายุทธ์คนที่ขับรถที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ออกมาให้เร็วที่สุดแล้วก็เอาตัวไปไว้ที่อู่ซ่อมรถ
ใกล้จุดเกิดเหตุรอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
หลังจากนำตัวของนายสรายุทธ์ออกมาได้ไม่กี่นาที
ไฟก็ลุกท่วมทั้งคันเลยค่ะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะไปถึงฉีดน้ำสกัด
ก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถึงควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ
ไปสอบถามนายละมัยประสุทธิ์ตังพ่อของนายสรายุทธ
คนที่ขับรถเก๋งประสบอุบัติเหตุเนี่ยเล่าบอกว่า
ตัวเขากับลูกชายไปทำธุระกำลังจะกลับที่ทำงานกัน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนี่แหละ ตัวเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้า
ส่วนลูกชายขับรถเก๋งตามหลังกันมาติดติดทีนี้จังหวะจุดเกิดเหตุค่ะ
ลูกเนี่ยเร่งเครื่องจะแสงเขาแต่จังหวะนั้นมีรถกระบะพุ่งออกมาจากซอยตัดหน้ารถของลูกพอดี
เร่งเครื่องมาเร็วรถตัดหน้ากระชั้นชิดเขาตกใจ
ก็เลยหักหลบแล้วไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างทางเต็มแรง
ชนจนเสาไฟหักเอ็นหม้อแปลงก็เลยร่วงใส่หน้ารถ
โชคดีมากที่มีพลเมืองดีสองคนนี้ขออ่านชื่ออีกที
ช่วยลูกชายเขาที่ติดอยู่ภายในออกมาได้อย่างปลอดภัย
ก่อนที่ไฟจะไหม้รถเก๋งวอดทั้งคัน